ข่าวดีกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับคุณแม่มือใหม่ป้ายแดง
กำเนิดลูกน้อยเบบีเป็นลูกสาวคนแรกแล้วนะคะ
ที่ผ่านมาคุณผู้ชมเลิกดีเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา
วันที่ สิบหก เดือน หก ปี หก
หนูน้อยเอลิเซียลืมตาดูโลกค่ะคุณผู้ชมค่ะ
น้ำหนักแรกคลอดน้ำหนักดีมาก สามพันหนึ่งร้อยหกสิบ กรัม

ใช่แล้วก็มีศูนย์อีกแล้วนะ

แล้วดูหน้าตาน้องน่าชังมากคุณผู้ชมตัวก็จ้ำม่ำอวบพอดี

น้องเนี่ยกินเก่งมากนอนเก่งมาก
ส่วนชื่อเนี่ยชื่อว่าเอลิเซีย
ให้มันคล้องจองกับคุณแม่แพทริเซีย
หลายคนบอกอุ๊ยหน้าเหมือนคุณแม่หรือเปล่า

คือเขาคลอดออกมากี่วันเองสองวัน
ตัวฟูมากคุณผู้ชมค่ะ

แต่มันก็มีหนึ่งหกเกิดวันที่สิบหก สามหนึ่งหกศูนย์อันนี้ดีเออ

ไม่รู้
พลอยพิมพ์รับจิตเป็นเยอะ เป็นหนักมากตอนนี้อัด